นี่คือเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้

ผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านระบบต่างสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วก็มีโรคเสี่ยงอยู่เจ็ดโรคด้วยกันเนี่ย
จะได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกกัน

การบริหารจัดการจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไล่ให้
แต่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะเป็นเรื่องที่มีครอบครัวหนึ่ง
เขาออกมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าญาติของเขาคนในครอบครัวของเขาเนี่ย
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วเสียชีวิต
สปสชก็อนุมัติแล้วบอกว่าเป็นการเสียชีวิต
หลังไปรับวัคซีนจะจ่ายเงินเยียวยาให้สี่แสนบาทตามหลักเกณฑ์
แต่ยังไม่ได้เงินวันนี้เราไปตามให้นะฮะ
คือคนที่ไปฉีดเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ปฐุมธานี
แต่บ้านเนี่ยอยู่นนทบุรี พื้นที่ที่ไปฉีดเนี่ยอยู่ที่ปฐุมธานี
ซึ่งตรงปฐุมธานีเนี่ยเขากินพื้นที่ของสปสชเนี่ยอยู่หลายจังหวัด
ก็เลยไปลงอยู่ที่สปสชเขตสี่สระบุรี

เราถามไปยังนายแพทย์ชะลอสารติวรังคณาผู้อำนวยการสปสชเขตสี่สระบุรีนะครับ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ที่จะดูแลเรื่องของการเยียวยาหลังการฉีดวัคซีนนะฮะ
คุณหมอชะลอท่านบอกว่ากรณีนี้เนี่ยพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
สปสชช่วยไปเนี่ยเนื่องจากได้รับความเสียหาย
จากการไปฉีดวัคซีนแล้วได้รับผลกระทบ
ก็คือเสียชีวิตแต่ไม่ได้หมายความว่ามีผลพิสูจน์ว่าเขาเสียชีวิตนะฮะ
คือสปสชบอกว่าสามารถยื่นคำร้องได้ทันที
โดยไม่ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์นะครับ
เมื่อสปสชพิจารณาหลักเกณฑ์แล้วว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น
จะกับตัวคนฉีดหรือว่ากับครอบครัวก็จะพิจารณาอนุมัติเงินช่วยเหลือนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ต่างก็คือถ้าเสียชีวิตทุกพลภาพถาวร
ได้รับการช่วยเหลือไม่เกินสี่แสนบาท
สูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการเนี่ยช่วยเหลือไม่เกินสองแสนสี่ เจ็บป่วยนะ รักษาต้อง
เจ็บป่วยอะไรพวกนี้นะครับต้องรักษาเนี่ยไม่เกินหนึ่งแสนนะฮะ

นนทบุรีปฐุมธานีอายุทยาสระบุรีรบบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนครนายกด้วย
เพราะฉะนั้นช่วยเรียบร้อยซึ่งในกรณีของสปสชเขตสี่เนี่ย
พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วแปดราย
รวมเป็นเงิน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็แบ่งทั้งเจ็บป่วยรุนแรงนะฮะเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือว่าเสียชีวิต
เสียชีวิตก็คือผู้ชายอายุห้าสิบปีที่มีอาชีพรับจ้างไปรับวัคซีนที่ปฐุมธานี
แล้วคณะอนุกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าได้รับความเสียหาย
เป็นอาการที่เกิดหลังจากมีอาการแน่นหน้าอกเมื่อไปฉีดวัคซีนแล้วก็เสียชีวิต
หลังรับวัคซีนห้าวันผู้ได้รับผลกระทบก็คือครอบครัวเพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
มีบีดามีมารดาเขาต้องดูแลนะฮะเป็นผู้หารายได้หลัก

นบาทนะฮะ เราจ่ายแล้วทั้งหมดนะครับนะเราจ่ายค่อนข้างเร็วนะ
คือเราเราพิจารณาประมาณอาทิตย์ละครั้ง นะครับ
เคสละคนไข้ที่เสียเสียหายเข้ามาเนี่ยเราก็อาทิตย์ละครั้งถ้ามีถ้ามียื่นเข้ามานะฮะ
เราก็พิจารณานะครับอาทิตย์ของอาทิตย์ที่แล้วสองรายเราก็จ่าย
พิจารณาวันพุธจ่ายถึงเงินถึงวันศุกร์ นะฮะถึงผู้เสียหายวันศุกร์
ของที่เสียชีวิตเนี่ยพิจารณาวันพุธตอนบ่ายนะฮะ
เงิน นะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปดเอ่อหกราย ที่พิจารณาวันพุธเนี่ยก็ถึงแล้วนะฮะ
ถึงวันนี้เรียบร้อยแล้วผู้รับบริการเสียหายเนี่ยถึงเสียชีวิตเนี่ย
นบาทเราก็อิงตรงนี้ว่าค่าสูงสุดที่เราจะช่วยเหลือเบื้องต้นนะช่วยเหลือเบื้องต้น
ใช้คำว่าช่วยเหลือเบื้องต้นไม่ได้ชดเชยนะ สี่แสนบาทเหมือนกัน นะครับ
แต่ถ้าเราคิดว่า น่าจะโอกาสจะเกิดจากวัคซีนมีเนี่ยเราก็ใช้กรรมการพิจารณาร่วมกัน
ก็โอนเงินเข้าบัญชีครอบครัวผู้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในวันนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยที่ไปยื่นเรื่องกับสปสชเขตสี่สระบุรีนะครับเรียบร้อย
ชีวิตเพราะการรับวัคซีนโควิดสิบเก้า จะต้องคืนเงินไหมสปสชบอกไม่ต้องคืนเงินนะฮะ อ๋อค่ะ
เพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบตามการพิจารณาของคณะกรรมการ
อะไรประมาณอย่างเนี้ย คืออันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการแล้ว
มีการส่งมอบเงินให้ไปแล้วเนี่ยครับในภายหลังถ้ามันจะออกมาว่า
จริงจริงแล้วไม่ใช่หรืออะไรยังไงก็ถือว่าให้แล้วให้เลย ก็คุณก็ถ้ารู้สึกว่าได้รับผลกระทบ
คุณยื่นเรื่องไปก่อนแล้วเขาจะพิจารณานะฮะทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
เราไปถามนะครับบ้านเขาอยู่ที่นนทบุรีนะฮะคือหลังจากที่ไปรับวัคซีนแล้วก็มีอาการต่างจนเสียชีวิต
แล้วก็ชาปนกิจศพไปแล้วเนี่ย ลูกชายเนี่ยตอนนั้นที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย
ถึงขั้นไปถือป้ายอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
เพื่อเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะครับล่าสุดบอกว่าเงินก็โอนเข้าบัญชีแล้วจริง
ตามที่สปสชท่านบอกนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับคุณพ่อผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็ได้สองวันเขาก็เดินมาเนี่ย ผมก็นั่งแคะพวกโทรทัศน์วิทยุนะ
บอกเราก็บอกว่าเอ้ย ก็นอนพักผ่อนบ้างที่ว่าหา
จะไปอะไรนักหนาบอกนัดเขาไว้แล้ว
นัดกับเพื่อนไปไปตกกุ้งอะเมื่อเช้านี้

หลานชายมันไปถือป้าย
ทำไมไปถือป้ายก็คงยังจะเงียบอีกมั้ง

กลัวเหมือนกันใช่ไหม

กลัวนี่คือกลัวจะเหมือนพี่ลูกชายเราหรือว่ากลัว
เรามันมีโรคอะอยากขนาดลูกชายไม่มีโรคยังตายอะ
เราหลายโรคเบาหวาน ไต ความดัน
ส่วนทางโรงพยาบาลที่รักษาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ

ตอนรับเข้ามาเนี่ยผู้ป่วยก็มีอาการแน่นหน้าอกจริงนะฮะ
ระหว่างรักษาก็มีอาการแย่ลงแล้วก็หมดสติ
ก็ต้องช่วยกันพยายามยื้อชีวิตสุดท้ายไม่เป็นผลเสียชีวิต
เพราะระบบหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะฮะ
ส่วนจะเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนหรือไม่เนี่ย
ต้องรอการตรวจสอบหาคำตอบที่ชัดเจนกันต่อไป

เขาก็เลยจ่ายเงินช่วยเหลือตรงนี้ไปก่อน